มาอีกแล้วครับเรื่องของกระสุนปริศนาครับเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีครับ

ค้าขายแตงโมเขายืนขายแตงโมอยู่ริมถนน

จู่กระสุนปริศนาลอยมาเข้าใต้ราวนม

เขาเลยเชื่อว่าเป็นเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อเงินที่ห้อยอยู่

บอกว่าโอ้โหเดชะบุญแค้วคลาดจากกระสุนปริศนาอันนี้มานะฮะ
พ่อค้าคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วคือคุณสมศักดิ์สังหิรันครับ

บริเวณหน้าสาราประชาคมหนองคล้ามใหม่หมู่เก้าตำบลบึงอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วคุณดูกระสุนดิ เนี่ย มันลอยมาเขาบอกว่าโอ้โหผมสงสัยผมดวงไม่ถึงฆาตแล้วคุณนักข่าว โอ้โห
เขาบอกว่าเขายืนอยู่นะเห็นไหมเนี่ยเขาโชว์ให้ดูเนี่ยเป็นจ้ำเลยเนี่ย
กระสุนมันตกมาใส่ใต้ราวนมซ้ายนี่มันคือหัวใจเลยนะเนี่ย
นะโชว์ให้ดูเป็นกระสุนจุดสองสองเขาเก็บไว้ให้เป็นหลักฐานเลยเขาบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนยิงแล้วกระสุน
มันปลิวมาทางไหนแต่ที่มันแน่คือมันโดนใต้ราวนมซ้ายผมพอดิบพอดีแค้วคลาดมาได้เป็นแค่รอยจ้ำแดงๆแล้วก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อเงิน
รุ่นขวัญถุงวัดบางครานพิจิตรช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง
นี่เขาแขวนหลวงพ่อเงินเลี่ยมทองเอาไว้นะฮะ
ก็ไปถามเหตุการณ์ว่าตอนนั้นมันเกิดยังไงได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า
ตอนนั้นฝนตกยืนขายอยู่กำลังเอาผ้าใบมาคลุมแตงโมที่ท้ายรถกระบะ
เพราะว่าไปจอดขายของอยู่จังหวะนั้นมีเสียงปืนดังปึ้งขึ้นมาหนึ่งนัด
แล้วก็รู้สึกเจ็บหน้าอกเลยตอนแรกก็ไม่คิดว่าเอ๊ะมันจะมีปืนมาโดนเราหรือเปล่า
อะไรแบบนี้จนเปิดเสื้อดูเฮ้ยมันมีรอยจ้ำแดงใต้ราวนมซ้าย
ก็เลยเดินเดินไปหาหัวกระสุนแล้วก็ไปเจอครับ
คือเขาขายของตรงนี้มาสี่ปีแล้วเขาไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็เลยคาดว่ามันมีชาวบ้านไปยิงไล่นกแถวนั้นครับ
แล้วกระสุนมันก็ปลิวมาตกโดนเขา
เดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็ไปหาคนที่เป็นเจ้าของกระสุนปืนนะ
แต่ว่าตอนนี้คนเจ็บเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็เดี๋ยวหาตัวคนยิงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ